คนบางคนเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะทำบาปนะ ค่ะ
อยากจะไปกระชากสร้อยคนอื่น กระชากมาอ้าว
ได้ทองปลอมมาอีกเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมฮะ
ทำมือถือตกไปด้วยอย่างนี้ก็รู้หมดสิ
ของใครอะ นี่ที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพื้นที่หมู่สี่ตำบลดอนหัวร่อครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพดอนหัวร่อ
จังหวัดชนบุรีก็รับแจ้งเหตุนะว่ามีคนโดนกระชากสร้อยคอในหมู่บ้าน
ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมไปเจอนางสาวมณีอายุหกสิบสองปีครับ
เธอก็นั่งด้วยความตกใจเลยนี่ฮะพี่คนนี้ครับ
ในมือเธอยังถือเนี่ยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
สร้อยคอนี้เป็นสีทองแต่ทองปลอม
มีรูปพระหลวงพ่อกลวยครับวัดโคสิตารามติดอยู่ด้วยฮะ
คุณมณีเล่าให้ฟังว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตลาด
แล้วก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มส่วนไอ้คนก่อเหตุนะอยู่ด้านหลัง
รอเติมน้ำมันเหมือนกันครับ อ๋อคือมันก็เล็งเล็งเล็ง
เล็งอยู่แล้วเออเขาจ้องจะกระชากอยู่แล้วครับ ค่ะ
จากนั้นสร้อยทองปลอมของคุณมณีเนี่ยมันหลุดออกมานอกเสื้อสิ
คนร้ายเห็นปุ๊บก็เลยขี่ตามเธอมาครับ
มาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ลงมือกระชากสร้อยไป
เธอคว้าคืนมาได้บางส่วนที่อยู่ในมือเธอเนี่ยตอนนั้นเธอส่งเสียงร้องนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีพลเมืองดีครับกระโดดขวางมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย
แต่ถูกคนร้ายเฉียวชนจนบาดเจ็บไปอีกครับ
ที่โดนเฉียวชนเข้าไปฮะ เออแถวเอวด้านซ้าย ตรงเอวอะเนอะ
ชาวบ้านที่เห็นเขาเล่าให้ฟังว่าคนร้ายทำรองเท้าขาดนะ
ทำมือถือตกไปด้วยโอ้โหแล้วแฟนผีเขาสิเนี่ย
ทีมที่เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลไป เจ็ดศูนย์ นะฮะ เออไม่รู้ว่าไปพนันขันต่ออะไรไป
อะไรกับใครหรือเปล่าเลยเสียเงินแล้วมากระชากสร้อยคนอื่นแบบนี้นะครับ
เอาไปฟังชาวบ้านหน่อยฮะ น่าจะเสียบอล
เสียบอลเหรอ อ๋อคืนคืนที่แล้วเสียไปเท่าไหร่แมนยู เสียบอลแมนยูอะ
น่าจะหาตังค์ไปใช้หนี้เขาดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ถึงแม้ว่าจะเป็นทองปลอมแต่ว่าพอมาก่อเหตุแบบนี้ก็อยากให้ตำรวจนะช่วยตามตัวหน่อยกลัวจะไปก่อเหตุอื่นๆอีกนะคะ